ลากันด้วยไฮไลท์มวยไทยรัฐนะครับไปดูยุทธพงศ์
โดนต่อยท้องก่อนก่อนจะเอาคืนด้วยศอก

ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
และผมลาไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ไฮไลท์มวยไทยรัฐกับเอกชุมพรนะครับน้ำเงินล่าฝัน

เดี๋ยวดูฝันจะสลายหรือเปล่าครับในการเจอกับยุทธพงศ์แข้งขวามาก่อนเลยอะ
โต้คือด้วยหมัดครับแม่มีถีบทอนแรงเอาไว้ครับ
ดูครับที่หางคิ้วขวามีเลือดไหลเป็นทางออกแข้งซ้ายครับ
ออกแล้วพยักหน้ามาหนักกว่านี้มีอีกไหมแข้งซ้ายครับยังบังไว้ได้
ต่างคนต่างแลกแข้งแล้วครับโอ้ยศอกลูกนี้ครับ
ศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยครับแม่มีโยกย้ายใส่สะโพกด้วยนะครับ
ล่าฝัน สลายไปแล้วครับ
ฟื้นหรือยังแล้วครับคุณหมอไหวไม่ไหวครับบ้านเลขที่
จำได้หรือเปล่าเอ้าดูภาพช้าอีกครั้งครับ
จังหวะโดนลุกลำตัวมาก่อนแล้วก็สับศอกดอกนี้ครับ
เรียบร้อยโรงเรียนยุทธพงศ์จบยกสองเอกชุมพรอะไรกันครับ